สุดสัปดาห์ที่ผ่านมามีนักท่องเที่ยวไปเที่ยวกันเยอะนะ
ไปภาคอีสานบ้านคุณไงคุณจะพาไปไหน
ศรีสะเกดไปจังหวัดที่อยู่ใกล้ๆอุบลราชธานีนะครับ

โดยเฉพาะจุดชมวิวผาหมออีแดงนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งจุดก่อนจะถึงศรีสะเกษต้องผ่านบุรีรัมย์ก่อนนะคะ
ไปเที่ยวปราสาทพนมรุ้งนะคะ
คึกคักไม่แพ้กันค่ะ ครับ มีภาพที่เห็นนะคะประชาชน
แล้วก็นักท่องเที่ยวทั้งไทยแล้วก็ต่างชาตินะ
เดินทางไปสัมผัสอากาศหนาวเย็น
และที่สำคัญได้ชมความงดงามของปราสาทพนมรุ้ง
ที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรำค่ะ

วันหยุดที่ผ่านมามีนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นสองเท่าตัว
หรือประมาณวันละ สองพัน คนค่ะ
เนื่องจากช่วงนี้เป็นช่วงที่สภาพอากาศก็เย็นสบายนะคะ
ซึ่งทางอุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้งคาดการณ์ว่าเดือนธันวาคมเป็นต้นไป
จนถึงกุมภาพันธ์ปีหน้าจะมีนักท่องเที่ยวทั้งไทยและก็ต่างชาติ
แวะเวียนมาเที่ยวชมความสวยงาม
แล้วก็ขึ้นไปสัมผัสอากาศหนาวบนประสาทพนมรุ้งมากที่สุด
โดยส่วนมากจะมาเป็นครอบครัวแล้วก็หมู่คณะนะคะ
นายวสันเทพสุริยานนท์หัวหน้าอุทยานนะคะ
ก็ได้เชิญชวนนักท่องเที่ยวค่ะทั้งในและก็ต่างจังหวัดนะคะ
เดินทางไปเที่ยวแล้วก็สัมผัสอากาศหนาวเย็นกัน

แล้วก็ชมความมหัศจรรย์ของประสาทพนมรุ้ง
ซึ่งเป็นประติมากรรมของโบราณที่มีอายุมากกว่า หนึ่งพัน ปีค่ะ
สวยงามและสัมผัสอากาศเย็นด้วยนะครับ

ถ้าไปหน้าอื่นฤดูอื่นอาจจะร้อนเดินอาจจะเดินไกล
แต่ว่าหน้าหนาวอากาศเย็นแบบนี้เดินสบายเลยค่ะ

ไปกันที่อีกหนึ่งจังหวัดจังหวัดใกล้เคียงนะคะศรีสะเกษค่ะ

จุดชมวิวผาหมออีแดงอุทยานแห่งชาติ
เขาพระวิหารในตำบลเสาทงชัยอำเภอกันทรลักษณ์นะคะ
มีลมพัดเบาเย็นสบายค่ะ
ชมวิวทิวทัศน์ทั้งพระอาทิตย์ขึ้นและพระอาทิตย์ตกนะคะ

ผาหมออีแดงเป็นจุดชมวิวในมุมสูงนะคะ
เขาบอกว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่สวยงามแห่งหนึ่งของอีสานนะคะ
มีลักษณะเป็นลานหินริมหน้าผานั้นสูง
ติดกับกัมพูชาเป็นจุดชมวิวทัศนียภาพของเขาพระวิหาร
คือมองจากจุดนี้ก็มองเห็นเขาพระวิหารได้นะคะ
ระยะทางประมาณ หนึ่ง กิโลเมตรเท่านั้น
อกจากนี้ยังมีทางเดินเรียบหน้าผา
เพื่อที่จะไปชมสลักนูนต่ำของเทพสามองค์
มีอายุมากกว่า หนึ่งพัน ปีนะคะ
นอกจากนี้มีสถูปคู่เป็นโบราณสถานที่เก่าแก่
ถือเป็นจุดชมวิวธรรมชาติ
ที่มีความยิ่งใหญ่ที่สุดของประวัติศาสตร์แห่งหนึ่งนะคะ
แล้วก็ทัศนียภาพค่อนข้างกว้างไกลสุดสายตานะคะ
ช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมามีนักท่องเที่ยวนะคะ
ทั้งชาวจังหวัดศรีสะเกดเองแล้วก็ชาวจังหวัดอื่น
ไปเที่ยวกว่า สองพัน คนค่ะ
ขึ้นไปชมวิวทิวทัศน์ทำให้บรรยากาศคึกคักนะคะ
โดยมีเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารคอยอำนวยความสะดวก
แล้วก็ตำรวจตระเวนชายแดนเตรียมเครื่องมือปฐมพยาบาล
และยาสามัญประจำบ้านไว้คอยช่วยเหลือนักท่องเที่ยว
ที่อาจจะประสบอุบัติเหตุหรือว่าเจ็บป่วยในเบื้องต้นได้ค่ะ
อืมนะครับสวยจังเลยนะฮะได้ไปสูดอากาศสดชื่นด้วยใคร